อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ดราม่าเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าอ้าวทำไมปู่ฤษีเกรดแก้วเดินนำหน้าพระที่ไปบินทบาท

ใช่เดินนำบินทบาท
จะรับปัจจัยจากประชาชนที่มีจิตศรัทธาเหรอ
ทีนี้พอมันเป็นคลิปออกมาคนวิพากษ์วิจารณ์
เดี๋ยวเรื่องนี้เราต้องถามทัศนะของพระพยอมด้วย
ให้ดูคลิปที่คนพูดถึงก่อนเลยค่ะ
ตักอาหารเสร็จแล้วก็ก็คงจะให้พร นะก็จะให้พรกับคณะคหบดีญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญ ในเช้าวันนี้ด้วย นี่ค่ะ
เห็นใช่ไหมคะ คนก็ยื่นปัจจัยให้ด้วยนะ
ใช่คนยื่นปัจจัยก็เหมือนกับว่า

ปู่ฤษีเกรดแก้วก็เดินเร็วรับบินทบาทรับปัจจัยต่าง
ชาวบ้านเขาก็เลื่อมใสสัทธานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมลองดูสิ
คือมีพระน่ะเดินตามหลัง
เดินตามหลังมาก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันใช่ไหม

คือถ่ายตอนที่ปู่ฤษีเกรดแก้วน่ะเดินรับบินทบาท

แล้วก็มีข้อความว่าเจ้าคุณปู่ฤษีเกรดแก้วเดินปิดท้ายรับบินทบาท
คลิปนี้เนี่ยถ่ายไว้ตอนนั้นที่ปู่ฤษีเกรดแก้วมาร่วมงานบุญมหากฐินวันออกพรรษาค่ะ
ที่วัดในจังหวัดหนองคายเมื่อสี่พฤศจิกาที่ผ่านมา
แล้วมีคนเอาคลิปนี้ไปแชร์แล้วก็เกิดคำถามว่า
ปู่ฤษีเกรดแก้วเนี่ยเดินรับบินทบาทนำหน้าพระสงฆ์เป็นเรื่องที่เหมาะสมไหม
ดังนั้นพอมีคำถามแบบนี้ในโลกโซเชียล
เราก็เลยต้องถามทัศนะของพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะ
ท่านแสดงความคิดเห็นเอาไว้ฤษีเนี่ยคือนักบวชใช่ไหม
แล้วการเดินนำหน้าพระแบบนี้ได้ไหมลองฟังพระพยอมค่ะ
บวชชนิดหนึ่ง ถ้าเดินตาม ก็มองดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่
แต่ถ้าเดินนำหน้า อาจจะแลมองขัดขัดตา
แต่เรื่องขัดตาก็คือว่า พระนั่งอยู่ฤาษีเดินแจกเครื่องรางของขลังหรืออะไรในทำนองนั้นน่ะ
เท่าที่เห็นนะ ก็น่าจะถือว่า อะไรข้ามหน้าที่พระไม่ พระนั่งกันอยู่เป็นแถวบนอาสนะ

บางรายสามารถเทศสั่งสอนประชาชนให้ศรัทธาเลื่อมใสในศีลธรรมได้เหมือนกัน
คือทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับชาวบ้านขึ้นอยู่กับคนเลย
จะให้ความนับถือในผู้ปฏิบัติศิลป์ในรูปแบบไหนนั่นเอง
คุณผู้ชมให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าวัดในคลิปอยู่หนองบัวลำพูค่ะ

อ๋ อ ครับนะครับ แจ้งมาด้วยขอบคุณมากค่ะ